เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาราคาทองเพิ่มสูงขึ้นมาก
ก็มีกลุ่มมิจฉาชีพเอาทองปลอมทองชุบ
หลอกจำนำได้เงินไปเก้าล้าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีครับ
ใหม่ครับนางอนัดดาเทียนใหม่นะฮะก็เป็นสองสามีภรรยาเจ้าของห้างทอง
นำทองปลอมทั้งหมดน้ำหนักทองนะฮะสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทพร้อมกับภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาราคาทองมันก็แพงขึ้นนะนะ
บาทมีกลุ่มมิจฉาชีพครับนำทองปลอมเนี่ยเป็นทองชุบเงินเนี่ยแบบหนาหน่อย
ไปสลับสับเปลี่ยนกันเปลี่ยนหน้ากันไปจำนำที่ร้านรวมแล้วหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
คนร้ายนำทองปลอมไปจำนำคิดเป็นเงินสดเนี่ยมูลค่ากว่าเก้าล้านบาทนะครับพฤติกรรมพฤติการของมิจฉาชีพกลุ่มนี้เห็นจากกล้องวงจรปิดเลย เจ้าของร้านทองเขาบอกว่า อะมันเป็นขบวนการ
คนแรกเข้าไปไปจำนำก่อนเป็นลุงแก่หน่อยเดินเข้าไป
ลุงทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างอะนะอยากมีเอาทองมาจำนำหน่อยอะ
อยากได้เงินไปวางค้ำประกันแทนในหน้าเพื่อไปให้มันน่าเชื่อถือหน่อย
รับงานเขาแบบนี้นะฮะนำทองเส้นละสี่บาทไปจำนำ
ตอนนั้นเขารับอยู่บาทละสองหมื่นสี่นะฮะก็ได้ไปเก้าหมื่นหกพันกว่าบาท
พอจำนำเสร็จปุ๊บอีกคนเดินเข้าไปต่อกันจริงแล้วเป็นขบวนการเดียวกัน
แต่เขาทำทีเป็นไม่รู้จักกันนะฮะอีกคนเข้าไปมีทั้งคนไทยคนลาวก็ดี
พอเข้าไปแล้วแกล้งไม่รู้จักกันทุกคนเนี่ยมียอดจำนำได้ไป เจ็ดหมื่น บ้าง
บ้านบางคนก็แสนสองบ้างนะครับวนเวียนทำแบบนี้กันมาเดือนกว่า
ประมาณสักห้าสัปดาห์ได้ตอนแรกไม่เอกใจหลังเริ่มเอกใจแล้ว
เพราะว่าคนที่เอาทองไปจำนำเอ๊ะหน้าเดิมหน้าคุ้นทองก็ลายเดิม
น้ำหนักทองก็เท่าเดิมสุดท้ายตัดสินใจเอาทองไปทดสอบดูสุดท้าย
โอ้โหมันคือทองชุบทั้งหมดเลยครับ
ก็คือสังเกตว่ามันเป็นลายเดิมน้ำหนักเดิมซ้ำซ้ำซ้ำอย่างเงี้ยตลอดเวลา
แล้วก็เป็นลูกค้าเริ่มหน้าเดิมแล้วเพราะเราเริ่มชินกับคนที่เขาเอามาจำนำ
พอเสร็จปุ๊บก็เลยลองหยิบทองขึ้นมากรีดดูกะจะชดใช้เลย
ถ้ามันเป็นทองจริงกายเขาใช้แต่กลายเป็นปลอมทั้งหมด
คือตะขอเนี่ยเขาใช้ทองจริง ใช้ทองจริงตามเส้นนี้ก็คือชุบหนามาก
ตอนเป่าไปยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยจะรู้เลยเป็นทองปลอม
ขบวนการแน่นอนค่ะตรวจกล้องวงจรปิดมาเดินเข้ามาในร้านเนี่ย
ทั้งวันอะพวกเขาหมดเลย และจะไม่ได้ใช้รถยนต์ในการเดินในการขับมา
คือจะไม่จอดหน้าร้าน จะเดินมาจากทางแบบทางซ้ายทางขวาอย่างนี้ค่ะ

ตอนนี้เจ้าของร้านหอบหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความแล้วที่สพนปลือนะครับ
เพื่อเร่งติดตามคนร้ายดำเนินคดีนะฮะ
แล้วก็ฝากเตือนร้านทองระวังมิจฉาชีพเหล่านี้เอาไว้ให้ดีนะครับ
ก็เห็นใจเจ้าของร้านทองนะคะแต่ว่าก็ฝากเตือนกันด้วย
ถ้าเกิดว่าจะรับจำนำทองเนี่ยท่านต้องตรวจสอบก่อนนะ

ใช่อันนี้โหความเสียหายหลักล้านบาทนะคะ